ส่วนคุณแม่ของคุณแตงโมนะครับมีทนายความแล้วนะฮะ
ทนายความชื่อกฤษณะแล้วก็ไปประสานขอความร่วมมือจากคุณหญิงหมอพรทิพย์ด้วยว่า
คุณหมอช่วยมาผ่าศพน้องแตงโมอีกสักทีได้ไหมนะครับ
นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยครับทนายความของคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน
หรือว่าคุณแม่ของคุณแตงโมนี่แหละครับไปที่สพเมืองนนทบุรีนะ
ไปพบพนักงานสอบสวนติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เนื่องจากแม่ของคุณแตงโมเห็นข่าวแล้วเครียดท่านความดันขึ้นเลยนะ
แล้วก็ไม่สามารถมาด้วยได้ทนายกฤษณะระบุว่ามาติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
โดยเฉพาะด้านนิติเวศเนื่องจากข้องใจในส่วนการชนะสูตรศพ
เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลก็ตอนแรกอะตอนแรกกำลังจะไปส่งนิติเวช
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตใครก็รู้นักข่าวก็จะไปดักแล้ว
ทำไมกลับเอาศพมาที่โรงพยาบาลตำรวจแทนอะนะตรงนี้ก็เรียกร้องให้ตำรวจนะครับ
แล้วก็อยากจะให้เชิญแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันสมาชิกวุฒิสภานะครับ
มาชนะสูตรศพด้วยเพราะว่าเชื่อมั่นในการชนะสูตรของคุณหญิงหมอพรทิพย์ฮะ
จากนั้นช่วงบ่ายก็ไปเลยไปเลยนี่แหละครับทนายกฤษณะไปที่รัฐสภา
ไปกับลูกพี่ลูกน้องของคุณแตงโมเพื่อไปเข้าพบคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
สิทธิเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาครับเพื่อขอคำปรึกษากรณีการชนะสูตรศพคุณแตงโม
ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาระบุว่า
บทบาทของเธอตอนนี้เนี่ยไม่สามารถจะไปร่วมผ่าชนะสูตรได้หรอกนะเพราะไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นแล้ว
ก็ให้คำแนะนำกับทนายบอกไปคุยกับตำรวจนะฮะแต่ตัวท่านเนี่ยตัวคุณหญิงหมอเนี่ยพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้นะ